ถ้าพูดถึงข่าวใหญ่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

ใช่ให้มันมีร่วมเฟรมออกมานะคะ
ซึ่งหลายคนก็ยังคงลุ้นอยู่นะคะ

ยอดกดไลค์เนี่ยทะลุล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ

ใช่ค่ะแต่ว่าหลายคนก็มีทั้งอินบล็อกทั้งไดเรคไปบอกว่า
อยากเห็นรูปทั้งสามคนแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
งานนี้สาวแพทย์เขาขอเคลียร์แบบจริงจังเลยนะคะว่า
สถานะของเบ้นกับแพทย์เป็นยังไงไปฟังค่ะ
แล้วที่ทุกคนอยากเห็นรูปครอบครัวที่ยังไม่มีก็เพราะแบบนี้แหละ

เราก็ยังต้องอยู่บ้านเราเขาก็ต้องอยู่ตึก
จะถามว่ากดดันเราไหมมันก็ไม่ได้เชิงว่ากดดันซะทีเดียว

เดี๋ยวเราเราก่อน

คือรอคุยก่อนคือตอนนี้ที่บอกว่าแยกอะ
คือแยกบ้านแต่ยังไม่แยกทาง
เรารอคุยกันอยู่ว่าจะทำยังไงกับตรงนี้

ถ้าทำแล้วมันคือความสุข โดยเมื่อช่วงสายวันนี้นะคะ

อะป๊าป๊า เออ อันไหน

เพราะว่าเขาเพิ่งฝึกเรียกคำว่าป๊าป๊าตอนโตพูดได้แล้ว
ตอนนี้อย่าเพิ่งไปคาดหวังเลยอย่าเพิ่งไปกดดันเขา
เราดูในสิ่งที่เขาแบบเปิดเผยให้เราได้เห็นแบบนี้

จริงแล้วเนี่ยสถานะมันจะเป็นยังไงมันจะอยู่ตรงไหน

มันสำคัญอยู่ที่ความรู้สึกของคนสองคน

เพราะตอนนี้น้องก็เริ่มโตขึ้นเรื่อย